คุณผู้ชมอยากพาไปดูเหตุการณ์นี้ค่ะช่วงเช้าวันนี้เนี่ยที่อำเภอรือสอจังหวัดนราธิวาส
มีเหตุการณ์ที่ผู้ก่อความไม่สงบลอบวางระเบิดนะคะ
ฐานปฏิบัติการหน่วยปฏิบัติการพิเศษนราธิวาสที่ยี่สิบเอ็ด
คือยังเคราะห์ดีที่ไม่ได้มีใครได้รับบาดเจ็บด้วยความที่เหตุการณ์เกิดขึ้นค่อนข้างจะเช้า
ไม่ได้มีชาวบ้านประชาชนอะไรเดินผ่านเยอะมากนัก
ไม่อย่างนั้นเนี่ยโอ้โหไม่รู้จะคนเจ็บขนาดไหนนะคะ
โอ้โหนี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
อย่างที่บอกว่ายังดีที่มันเป็นช่วงเช้าอืม
ไม่มีคนเดินผ่านจริงแล้วตรงนี้ก็จะมีชาวบ้านมีพระมีทหารมีเจ้าหน้าที่เดินผ่านนะคะ
ครับแต่จังหวะที่มันเกิดเหตุไม่มีคนพอดีนี่

ริมกำแพงด้านหน้าฐานปฏิบัติการหน่วยปฏิบัติการพิเศษนราธิวาสที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะบันทึกภาพเหตุการณ์นี้
อยู่ที่บ้านบาเละหมู่สิบตำบลรือสออำเภอรือสอจังหวัดนราธิวาส
แต่คุณผู้ชมคะเดี๋ยวจะมีผู้ต้องสงสัยอยู่สองคน
เขาใส่เสื้อและกางเกงขายาวสีดำ

ขี่รถจักรยานยนต์ผ่านตรงนี้ นี่คือผู้ต้องสงสัยนะคะ นี่นะฮะ
คือคนซ้อนท้ายเนี่ยน่าจะเป็นผู้ชาย
แต่คุณผู้ชมดูนะเขาแต่งตัวอำพรางให้ดูเหมือนเป็นผู้หญิง
แต่ตำรวจและเจ้าหน้าที่ทหารที่นั่นเขาบอกว่าคาดว่าเป็นผู้ชายสองคนนั่นแหละ ครับ
แต่คนซ้อนเนี่ยพรางตัวแล้วขี่รถจักรยานยนต์
วนเวียนไปวนเวียนมาอยู่สักสองรอบได้

แล้วมันมีประเด็นที่ว่าคือพอผ่านไปปุ๊บ
นาทีปึ้งปั้งปึ้งปั้งขึ้นเลยอะค่ะ

เหตุการณ์นี้ตำรวจสภ.รือเสาะได้รับแจ้งเหตุเวลา หกนาฬิกาสิบห้านาทีนะคะ ก็
ประสานทางรองผู้บัญชาการหน่วยเฉพาะกิจนราธิวาส สี่สิบหก

เจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานจังหวัดนราธิวาส
และตำรวจรวมไปถึงทหารเขาก็ไปตรวจสอบในที่เกิดเหตุ

หน่วยปฏิบัติการพิเศษนราธิวาสที่ ยี่สิบเอ็ด จะมีเสาปูนซีเมนต์ของกำแพงหักหนึ่งต้น
มีแผ่นปูนซีเมนที่หล่อเป็นกำแพงรั้วแตกหักไปสองแผ่น
มีเศษซากชิ้นส่วนระเบิดแสวงเครื่องที่คนร้ายประกอบใส่ไว้ในถังแก๊สปิ๊กนิก
หนัก ยี่สิบ กิโลกรัม จุดชนวนด้วยวิทยุสื่อสาร
ต่างเหล่านี้มันก็เกลื่อนอยู่บนพื้นอยู่บนพงหญ้าริมทาง ทั้งหมดก็ต้องเก็บไว้เพื่อเป็นหลักฐานนะคะ
คาดว่าเป็นการสร้างสถานการณ์ปั่นป่วนรายวันเนี่ยค่ะนี่ค่ะ
แล้วสุนัขตัวนี้มันวิ่งนะ อืม ไม่มีคนเจ็บอะไรนะคะ เพราะดีไม่มีใครอยู่ตรงนั้น ครับ
แต่มันทำให้เห็นภาพเลยนะ ว่าเนี่ยโอ้โหเวลาก่อเหตุเนี่ยนะฮะ ค่ะ